ติดตามกันต่อกับขีดเส้นใต้เมืองไทย

ประชารัฐร่วมใจช่วยอุทธกภัยภาคใต้
มีหน่วยงานของรัฐของเอกชนประชาชน
โทรศัพท์เข้าไปช่วยเหลือเงินกันสามร้อยกว่าล้านบาท
เบื้องต้นตอนประมาณสองทุ่มสามร้อยยี่สิบเก้าล้านบาท

อันนี้ก็เป็นภาพบริการที่ทุกคนช่วยเหลือกันนะครับ
มาดูว่าเงินก้อนนี้จะสามารถช่วยเหลือชาวภาคใต้ได้อย่างไรกันบ้าง

ครับขอบคุณครับคุณก๊อฟคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

ก็เป็นภาพที่น่าประทับใจ

เพราะว่าพื้นที่ที่น้ำท่วมเนี่ยกว้างมาก
ทุกครั้งเวลามีการรับบริจาค
เงินช่วยเหลือน้ำท่วมแบบนี้
พอผ่านไปสักพักหนึ่งจะมีข่าวในธรรมนองซุบซิบนินทา
ว่าเงินไปถึงมือประชาชนผู้เดือดร้อนจริงหรือเปล่า
มีการเบียดบังใช้เงินไม่สมประโยชน์หรือเปล่า
มีการทุจริตเกิดขึ้นระหว่างทางหรือเปล่า

เพราะว่าหลายครั้งที่ผ่านมาก็ได้ยินข่าวในธรรมนองนี้
แต่ว่าคราวนี้น่าจะอุ่นใจได้ครับ
เพราะว่าเราอยู่ในยุคของรัฐบาล ที่มีอำนาจเต็ม
ผมได้ไปคุยกับ คุณจีรชัยมูลทองโร่ย
ท่านเป็นปลัดกระทรวงปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
และเป็นเลขา ของคณะกรรมการชุดนี้ครับ
ประหลัดจีรชัยท่านบอกว่า ไม่ต้องห่วง
ข้าราชการคนไหนกลุ่มไหนใครไปทำอย่างนั้นเนี่ย

ท่านใช้คำว่านายกเอาตาย
ฉะนั้นให้มั่นใจว่าเงินทุกบาททุกสตังค์
ที่บริจาคกันไปทั้งก่อนหน้านี้และทั้งเมื่อคืน
จะถึงมือ ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน แน่นอน
แน่นอน ท่านยืนยันชัดเจนครับ
ฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจได้ในเรื่องนี้
ถัดมาเรื่องภารกิจ หลังช่วยเหลือ น้ำลด
จะเป็นภารกิจที่ใหญ่มาก
ทั้งของจังหวัดและของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพราะว่าคราวนี้พื้นที่นั้นกว้างมาก
สิ่งที่อยากเห็นและพยายามจะเป็นไปให้ได้ก็คือว่า
หนึ่ง จะต้องทั่วถึงครับ
ที่ผ่านมามีหลายพื้นที่ที่เข้าไม่ถึง
พื้นที่ที่เข้าถึงบางทีก็
คนเอาไปบริจาคได้แล้วได้อีก
แต่พื้นที่ลึกไกลไปลำบากเข้าไม่ถึง
โดยประสบการณ์ปรากฏว่า ไปไม่ถึง
ฉะนั้นทำยังไงที่จะให้ทั่วถึง
ก็เป็นการบ้านของจังหวัด
อันที่สอง ทั่วถึงแล้วต้องเป็นธรรม
ประสบการณ์ที่ผ่านมาจะเกิดกรณีว่า

พังทั้งหลังได้เท่าไหร่

หม้อหายตะไหลป๊าบหายไปได้เท่าไหร่
ผ้าขม้าหายไปเสื้อผ้าหายไปได้

แต่ว่าพอเอาเข้าจริงมันจะกลายเป็นว่า
คนที่เจอหนักมากเนี่ยได้เงินน้อย
คนที่เจอหนักน้อยได้เงินมาก

อันนี้เจ้าหน้าที่ต้องดูให้ดี

เวลาไปสำรวจขึ้นทะเบียนสำรวจขึ้นทะเบียน

ถ้ามั่วแล้วคนที่เขาเสียหายมาก

ฉะนั้นเรื่องความเป็นธรรมเนี่ย

ว่าควรจะช่วยกันยังไง
เพื่อให้เขาเกิดความพอใจว่า
เขาได้รับความช่วยเหลือ

แต่พอหลังจากนี้พอน้ำลดลง

อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความช่วยเหลือ

จะไปช้าเร็วมากน้อยแค่ไหน

ไม่มีที่จะซุกหัวนอน

เขาจะยิ่งลำบากนานวันมากขึ้น
ไปช่วยเร็วลำบากน้อยวัน

ที่ต้องควบคู่ไปกับความรับผิดชอบ

หรือคนที่กำหนดกฎเกณฑ์เรื่องนี้
จะต้องคำนึงถึงความรวดเร็วด้วย
บางทีขั้นตอนราชการ

กว่าจะตรวจสอบกว่าจะถึงอำเภอ
อำเภอกว่าจะถึงจังหวัด

ดูรายชื่อแล้วกว่าจะส่งผ่านลงมา

โอ้ย ไม่รู้ตั้งกี่เดือน

เงินมาได้ประโยชน์แต่ว่า

ได้รับความช่วยเหลือมากกว่านี้

มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ท้าทาย

ของคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องทั้งหมด

จะต้องแสดงฝีมือให้เห็นว่า

อย่าลืมนะครับว่าเงินก้อนนี้
เป็นเงินที่เข้าไปสมทบ
เพิ่มเติม เพราะหลักเกณฑ์หลักการของกระทรวงมหาดไทยมีอยู่แล้ว
ว่าใครเดือดร้อนเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ของกระทรวงพัฒนาสังคมก็มีอยู่แล้ว
ใครเดือดร้อนได้เท่าไหร่ใครเดือดร้อนแค่ไหนได้เท่าไหร่
มีหลักเกณฑ์อยู่แล้วใครตายได้เท่าไหร่บาดเจ็บได้เท่าไหร่
แต่ว่าเงินบริจาคนี่แหละจะเป็นเงินเข้าไปสมทบ
และจะเป็นเงินก้อนที่ เรียกว่าทำให้ประชาชนเขาชื่นใจ
กว่าร้านเมื่อคืนเนี่ยไม่น่าจะพอ
ฉะนั้นจะต้องเปิดรับบริจาคกันไปอีก เพราะความช่วยเหลือยังมีอีกมาก
ร่วมสิบจังหวัดนะท่านคิดดูกันแล้วกัน
เพียงแต่ว่าโดยโดยธรรมเนียมของสังคมไทย
ถ้านายกมีเวลาที่จะออกโรงรับบริจาคเอง
เปิดธรรมเนียบรับบริจาคใครติดต่อไปมีการประสาน
เขาขอมอบกับนายกนายกรับมอบเอง
เขาก็มีความรู้สึกว่าเป็นเกียรติแก่วงตระกูลเขา
เป็นเกียรติแก่แก่บริษัทเขา
มีภาพเผยแพร่ออกมาเขาก็รู้สึกว่า
ฉะนั้นยังมีอีกหลายบริษัทใหญ่เลยครับ
เมื่อคืนที่ไปไทยเบฟซีพีปตทเอสซีจี
ที่นั่นที่นี่การไฟฟ้าเขาไปกันแล้ว
แต่ว่าเมื่อคืนนี้อาจจะยังตั้งหลักกันไม่ทัน
กรรมการบริษัทยังไม่ได้ประชุมกันตัดสินใจช้า
ฉะนั้นทำยังไงที่วันต่อมาจะได้เห็นภาพนี้อยู่ต่อ
สมัยก่อนเนี่ย นายกจะให้เวลาเรื่องนี้
เราจะจำได้ว่ามีข่าวทุกวันวันรุ่งขึ้น
วันนี้นายกรับมอบเงินจากบริษัทนี้

ใครก็อยากจะมอบเงินกับนายก

ถึงแม้ว่าไม่มีไม่มีงานอย่างเมื่อคืนแล้ว
การรับบริจาคยังจะต้องไปต่อ
เพราะว่าคนยังเดือดร้อนอีกเยอะ

อยากจะชื่นชมการทำหน้าที่ของสื่อโทรทัศน์ ทุกช่องนะครับ
สังเกตไหมครับว่า สื่อโทรทัศน์เนี่ย
คราวนี้ก็ให้ความสำคัญกับน้ำท่วมมาก
เพราะว่าธรรมเนียมไทยครับ
ถ้าเป็นข่าวใหญ่ ทีวีออกหนังสือพิมพ์ออกคนก็จะ คนก็จะรู้ข่าวมาก
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อยากจะเข้าไปช่วย
แต่ถ้าสื่อไม่นำเสนอ เรื่องผ่านไปเงียบ
การช่วยเหลือก็ไม่กระตือรือล้นอันนี้เป็นธรรมชาติ
ฉะนั้นสิ่งที่สื่อทำคราวนี้ เป็นการชักนำไปสู่
การเห็นความสำคัญความเดือดร้อนของประชาชนมากยิ่งขึ้น
แล้วสังเกตดูแต่ครับแต่ละช่องเนี่ยจะเหมือนเหมือนกันหมดเลย
เขาซอกซอนซอกแทรก ลำบากลำบลนั่งเรือไปนั่งรถกันไป
รถถนนตัดขาดก็ใช้วินลากรถกันไปเพื่ออะไรฮะ
เพื่อให้ไปถึงหมู่บ้าน ที่เขาเดือดร้อน และราชการเข้าไม่ถึง
มีหลายหมู่บ้านฮะ คนไม่รู้เลยว่าตรงเนี้ย
สามสิบสี่สิบหลังคาเรือนไม่มีข้าวจะกินไม่มีใครไปดูเลย
แต่พอทีวีไปถึงที่ แล้วรายงานออกมา โอ้สักกระเดี๋ยวหนึ่ง
ผู้ว่าก็ตื่นเต้นนายอำเภอก็ตื่นเต้นไปดูซิ ทำไมหมู่บ้านตรงนี้
ไม่รู้มาก่อนว่ามีคนอยู่อาศัยอยู่เท่าไหร่ แล้วก็ไม่รู้มาก่อนว่าเดือดร้อนกันขนาดนี้
ต้องเห็นภาพจากจอโทรทัศน์ ฉะนั้นคราวนี้ต้องชื่นชมสถานีโทรทัศน์ ทุกสถานี
เขามาแนวเดียวกันหมดเลยซอกแซกซอกซอนลำบากลำบน ไปหาไปเจาะไปพบ คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆ
ไทยรัฐเราก็มีตั้งไม่รู้กี่ทีมลงภาคใต้ก็ไปทำอย่างที่ว่า ไปหา ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนและประชาชนทั่วไปเข้าไม่ถึง
ก็ถือว่าเขาได้ทำหน้าที่ของเขา และเขาควรจะได้รับความชื่นชมด้วยว่า เขาได้ทำหน้าที่ครั้งหนึ่ง
ในชีวิตที่เขาได้มีส่วนช่วย นำความต้องการของประชาชนที่เดือดร้อน บอกให้คนที่มีส่วนช่วยเหลือจะได้รับรู้
วันนี้ก็ขีดเส้นใต้เรื่องนี้โดยเฉพาะครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ ครับก็หวังนะครับว่ามันจะมีแนวทางที่แก้ปัญหาได้ยั่งยืนมากกว่าเอาเงินก้อนหนึ่งไปช่วยแค่
นั้นก็ไว้กันทีหลังเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องซ่อมแซมบ้านก่อนแล้วไหนจะเรื่องดูแลเรื่องเลือกสวนไร่นา นี่ ยังไม่รู้ว่าถ้ามาอีกละลอกเนี่ยไอ้ต้นปาล์มเนี่ยถ้าน้ำท่วมนานต้นยางน้ำท่วมนานนะ ครับ ค่ะ จะตาย
ถ้ามันตายแล้วยุ่งเลย เราภาวนาว่าอย่าตาย คือน้ำอย่าท่วมนาน ยังไม่รู้ว่า สามสี่ วันนี้จะเกิดอะไรขึ้น อ่า ครับ ครับ
ถ้ารู้ว่าถูกทอดทิ้งเนี่ยจิตใจอีกแบบนะ ถ้ารู้ว่า ภาวะที่เราทุกข์ ครับ
มีคนเห็นใจเรานะ มีคนอยากช่วยเรานะเราจะมีกำลังใจ
พร้อมที่จะสู้หน่อย พร้อมที่จะสู้ ครับ ครับ ขอบคุณคุณสุภาพนะครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือกันแบบนี้เพราะว่า
คนใต้ยังต้องรับมืออีกหลายวันเหมือนกันนะตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่ยี่สิบเนี่ย
ฝนไม่รู้จะตกมามากน้อยแค่ไหนใช่ค่ะรวมทั้งขั้นตอนของการฟื้นฟู
หลังจากนี้ด้วยเชื่อว่าเสียหายจำนวนมากรัฐบาลพร้อมช่วยเหลืออยู่นะคะ